ส่วนที่เพชรบูรณ์คุณผู้ชมคะมีเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่ง

ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีนะคะ
ไปเจอล้อรถพ่วงซึ่งหลุดมาจากรถพ่วงอะค่ะ

พุ่งมาใส่คุณลุงค่ะล้มกลิ้งไปกาม
ถนนได้รับบาดเจ็บต้องหามส่งโรงพยาบาลทีเดียวค่ะ
เนี่ยค่ะเราทำภาพช้าให้ได้ให้ได้ดูกันชัดนะคะ

แล้วที่กลิ้งตามมาหลุนนั่นคือล้อรถพ่วง
ส่วนรถพ่วงคันเกิดเหตุก็อยู่บนถนนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้ตอนแปดโมงเช้า
สพพุเตยได้รับแจ้งบอกล้อรถพ่วงบรรทุกอ้อยหลุดกระเด็น
แล้วไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์
ล้อรถคันนี้ค่ะโอ้โหมันก็รถใหญ่มากนะ
ล้อมันก็ต้องใหญ่แล้วมันไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เนี่ยค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายอยู่บนถนนทางหลวง
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มศักดิ์ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้า นะคะ
เนี่ยค่ะโอ้โหล้อหนาหนักเลยนะคะ
ไปชนนะคะคุณลุงอานนท์ชัยจักรอายุห้าสิบปี เนี่ย ครับ

บาดเจ็บนะคะที่หัวตอนล้มหัวพื้นไปแทกกระแทกพื้นถนนค่ะ
หัวเข่าด้านขวามีแผลแล้วก็มีรอยฟกช้ำตามลำตัว
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณลุงขี่มาก็ล้มอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
กู้ภัยไปถึงก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล

ห่างออกไปจากนั้นรถพ่วงสีขาว
ก็จะพบว่าล้อหลังฝั่งซ้ายหลุดหายไปข้างหนึ่ง
คือจะไปส่งโรงงานพอดีนายจีรพัฒน์เหมือนใจ
เป็นคนขับนะคะชาวสุพรรณบุรีก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
ล้อรถคันนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะคุณลุงอานนท์เนี่ยเขาบอกว่า กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันที่
เด็นใส่จนทำให้คุณลุงได้รับบาดเจ็บค่ะ

อยู่ดีก็เกิดเหตุแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ

โอ้โห นะครับ นะคะโชคร้ายจริงๆค่ะ